ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงในปัจจุบัน
ที่ทุกคนนั้นคุ้นชื่อแล้วก็รู้จักกันเป็นอย่างดี
นะครับก่อนอันนี้เพิ่งเกิดไฟไหม้ไปหยก
ตอนนี้เนี่ยวันนี้ก็เกิดเหตุระเบิดขนาดย่อมๆเกิดขึ้นด้วยค่ะ

นะครับในการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่าระเบิดที่ใช้นั้น
ลักษณะคล้ายกันกับระเบิดขวด
และตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งติดตามตัวคนที่นำระเบิดดังกล่าวนั้น
มาไว้ในบริเวณที่เกิดเหตุครับ

แล้วก็กลุ่มควันขนาดย่อมที่เกิดขึ้นนะครับ
ตอนนี้รีเพย์ภาพอีกครั้งหนึ่งอย่างที่เห็นครับ
นี่เกิดขึ้นที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ
กล้องวงจรปิดภายในอาคารผู้โดยสารที่สถานีรถไฟกรุงเทพ
หรือว่าหลายคนก็จะเรียกกันติดปากว่าเป็นหัวลำโพงหัวลำโพงเนี่ยนะครับ
บันทึกภาพวินาทีที่นายธนงไม่เศร้า
และนายละมัยอ่วมงามทรัพย์นำขวดเครื่องดื่มชูกำลัง
ที่บรรจุดินระเบิดแรงดันต่ำหรือดินเทาชนิดเดียวกับที่ใช้ทำดอกไม้ไฟ
ขึ้นมาเขี่ยบุหรี่จนทำให้ประกายไฟของบุหรี่นั้น
ทำปฏิกิริยากับดินระเบิด แล้วก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นครับ
แรงระเบิดนั้นก็ทำให้ทั้งนายธนงและก็นายละมัยเนี่ยบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยและตำรวจรถไฟ
ประสานกับรถกู้ชีพช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลกลาง
เพื่อให้แพทย์ทำการรักษาแล้วนะครับ
ด้านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
รวมทั้งฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก่อนจะตามจับตัวนายบุญเกิดนิ่มนวล
ซึ่งเป็นคนที่เก็บกระเป๋าแล้วนำมาทิ้งในที่เกิดเหตุเพื่อมาสอบสวนครับ จากการพูดคุยสอบถามเนี่ยทราบว่านายบุญเกิดนั้นประกอบอาชีพเก็บของเก่าที่ลพบุรี เดินทางเข้ามาหางานทำในกรุงเทพมหานคร ก่อนเกิดเหตุก็เดินไปเก็บของเก่าเพื่อนำไป
เห็นขวดวางอยู่ที่ถังขยะซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามเมตร
จึงได้เดินเข้าไปหยิบมานะครับแต่กลับวางลืมทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุ
คำให้การทั้งหมดก็สอดคล้องกันกับวัตถุพยาน
โดยจะควบคุมตัวนายบุญเกิดเอาไว้เพื่อสอบสวนเพิ่มเติม
พร้อมทั้งเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบ
หาตัวคนที่นำขวดดังกล่าวเนี่ยมาวางไว้เป็นคนแรก
ในขณะที่เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับ
พลเอกทวีปเนธนิยมบอกว่า
ได้รับทราบเหตุระเบิดขวดที่เกิดขึ้นแล้วนะครับที่หัวลำโพง
แม้ว่ารายงานเบื้องต้นจะไม่ใช่ระเบิดที่ทำขึ้นมา
แต่ไม่สามารถจะมองข้ามเรื่องนี้ไปได้
ต้องพิสูจน์ให้ชัดว่าเกิดจากเรื่องอะไรเกิดจากสาเหตุอะไร

ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งตรวจสอบ
พร้อมเน้นย้ำการดูแลความปลอดภัยของประชาชนด้วยครับ